ไฮไลท์ฟุตบอลนะครับที่ต้องนำมาฝากกัน

ทีมฟุตซอลไทยเตรียมแข่งขันในเกมนัดชิงชนะเลิศครับ

ก็ถล่มตีมอลเลสเต้ไป เจ็ดต่อศูนย์ ในเกมนัดเปิดสนามของศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพ

มิรวรรณรายวัชก็นำลูกทีมลงฝึกซ้อมเน้นไปที่การยืดเส้นยืดสาย

ส่วนช่วงเย็นที่ผ่านมาไม่มีโปรแกรมในการฝึกซ้อม

วันพรุ่งนี้ก่อนจะกลับมาซ้อมอีกครั้งในวันจันทร์

กองหน้าวัยสิบเก้าที่มีจังหวะทำประตูลูกนี้ครับ
เป็นลูกปิดท้ายกับทีมไทยเอาชนะ เจ็ดศูนย์ นะครับ
แล้วก็เป็นประตูแรกในนามทีมชาติชุดใหญ่

ซึ่งก็ยังคงต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองต่อไปครับ

เล่นในบ้านเจอกับอินโดนีเซียสิบเจ็ดพฤศจิกายน

กับสิงคโปร์ยี่สิบห้าพฤศจิกายนครับ

แชมป์ฟุตซอลอาเซียนสิบสามสมัย
แล้วก็แชมป์เก่าที่จะลงเล่นนัดชิง

ส่วนคนอื่นนั้นไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ
แล้วก็ย้ำให้แข้งไทยนั้นมีสมาธิมากกว่าเดิม

เวลาบ่ายสองโมงเย็นเป็นการรีแมชกันนะครับ
คู่ชิงปีที่แล้วซึ่งไทยชนะ สี่ต่อสาม แล้วได้ประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยนะครับ
ส่วนเกมเจลีกของญี่ปุ่นได้ทีมคว้าแชมป์เรียบร้อยแล้วครับ
แชมป์เก่าในชุดสีขาวนะครับ

ต้นสังกัดของธีรสินแดงดาไปพลาดครับ
ต่อหนึ่ง ทำให้มีห้าสิบหกคะแนนเท่าเดิมนะครับ
โปรแกรมเนี่ยเหลือแข่งอีกสองนัดนะครับ